วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนค่ะ เป็นวันสำคัญอะไรยังไงบ้าง
เป็นวันสำคัญของชาวไทยเชื้อสายจีนหรือว่าพี่น้องชาวจีนนั่นเองนะคะ
ยี่สิบห้า มิถุนายนวันนี้ตรงกับวันขึ้นห้าค่ำเดือนห้าตามปฏิทินจันทรคติของทางจีน
เขาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งวันสำคัญ
แล้วก็ชาวไทยเชื้อสายจีนก็รู้กันดีว่าวันนี้เป็นวันไหว้บะจาง
หรือเป็นวันที่เขาไหว้บรรพบุรุษกันหรือว่าเป็นการไหว้เทพเจ้า
ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองให้ครอบครัวเนี่ยอยู่ดีมีสุขนั่นเองจ้า
บางคนไม่รู้จักบางคนไม่รู้จริง ไหว้บ๊ะจ่างคือ
ไหว้พระจ่างด้วยรู้จักแต่ไหว้อะไรนะไหว้ขนมพระจันทร์อะไรแบบ
ไหว้พระจันทร์เอ่ยน้ำวันต่างเอ่ยแต่วันไหว้บ๊ะจ่างก็มีเหมือนกัน
ไปดูที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีชาวไทยเชื้อสายจีนอยู่กันเยอะมากเลย
แล้วก็ในช่วงเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างแบบนี้พ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะทำบ๊ะจ่างออกมาขายกันใช่ไหมคุณ
ขายดีมากแต่ที่สำคัญคุณต้องจองล่วงหน้าด้วยนะ
บางร้านเนี่ยจองคิวกันเต็มไปหมดแล้วนะคะ
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณชัชวานชัยมังคลายนนะคะ
เป็นเจ้าของร้านข้าวหมูแดงโกตาเขาบอกว่าเขาเนี่ยเตรียมวัตถุดิบทำบะจ่างสำหรับยอดสั่งมากกว่าห้าร้อยลูกอะค่ะ
บอกแล้วว่าต้องมีการสั่งล่วงหน้านะคะ
ซึ่งการทำบะจ่างเนี่ยบางคนบอกว่ายากไหม
บางคนก็อุ๊ยสูตรอันนี้อาจจะเป็นสูตรเฉพาะของครอบครัวแต่ละครอบครัว
แต่เขาบอกเลยนะร้านนี้เขาบอกว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ
ขั้นตอนการทำคือมันแล้วแต่ตำรับตำรา
บ้านใช้วิธีการผัดข้าวเหนียวร่วมกับเครื่องผสมต่างเลย
บ้านก็จะใช้ข้าวเหนียวนึ่งค่ะแล้วไปคลุกกับเครื่อง
คุณผู้ชมดูนะคะแค่เห็นน่ะกลืนน้ำลายแล้วค่ะ
แค่เห็นหวดนะคะกลืนน้ำลายแล้วคือไอร้อนจากข้าวเหนียวหรืออะไรแบบนี้
มันทำให้เรารู้สึกว่าหูอาหารมันน่าทานนะคุณนะเนี่ยค่ะ
ส่วนผสมเนี่ยก็จะใส่ลงไปคลุกเข้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ
ส่วนขั้นตอนการห่อก็คือจะต้องมีการจัดใบไผ่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบแบบนี้เรียงไว้
แล้วก็จับให้เป็นกลวยใส่เผือกกวนถ้าเป็นไส้หวานนะ
เขาก็จะใส่เผือกกวนลงไปก่อนใช่ไหมคะที่บริเวณก้นกรวยแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวค่ะ
วางหมูชิ้นเห็ดหอมกุ้งแห้งกุ้งเชียงไข่เค็ม
บางร้านก็จะมีพวกเม็ดแปะก๊วยหรืออะไรต่างแบบนี้
แล้วแต่นะว่าแต่ละร้านเขาจะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับยังไงนะคะ
แล้วก็ห่อปิดใบไผ่จัดเก็บขอบให้เรียบร้อยเท่านี้ก็เสร็จแล้ว
ร้านเขาก็จะใช้เชือกมัด เพื่อความแน่นหนาอีกทีหนึ่งนะคะ
เนี่ยค่ะก็หักใบให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เนี่ยมัด
มัดด้วยเชือกแล้วก็นำไปนึ่ง

อยากให้ดูหลังจากมัดห่อเรียบร้อย
นึ่งสุกเสร็จแล้วหน้าตาบะจ่างจะออกมาเป็นแบบนี้
ร้านนี้นะคะเขาทำบะจ่างขายในราคาลูกละประมาณสี่สิบบาท
สำหรับทางร้านเนี่ยเขาจะทำบ๊ะจ่างในช่วงเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างเป็นประจำทุกปี
ทำขายแบบนี้สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็มากกว่าหกสิบปีแล้วอะ
สูตรเด็ดเลยนะคะเป็นสูตรโบร่ำโบราณ
ใครสนใจจะไปซื้อเนาะใครอยู่ที่นครสวรรค์ก็ไปแวะซื้อแวะเวียนกันได้
หรือว่าปีหน้าจะสั่งจองล่วงหน้าก็ได้เหมือนกันนะคะ
ที่ร้านข้าวหมูแดงโกตาเขตเทศบาลนครสวรรค์
ถนนมาตุลีจังหวัดนครสวรรค์จ้ะ
ดิฉันมีโอกาสเคยไปลองทำนะบ๊ะจ่าง

จะมีคุณวิธีการห่อบ๊ะจ่างยากจริง
ต้องมีความชำนาญเพราะว่าไม่อย่างนั้นห่อไปห่อมามันจะเละเทะมันจะไม่

ถูกต้องจริงจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะ
ยากเหมือนกันนะคะต้องเป็นแบบว่าคนที่มีความชำนาญด้วย
ยังไงก็ให้คนไทยเชื้อสายจีนทุกท่านเฮงรวยมีความสุขมากไหน